ไปดูอีกหนึ่งความสัมพันธ์บางทีนั้นไปนั่งเครื่องเล่นชนิดหนึ่งที่
ถ้านั่งกับสาวแล้วก็ผมว่ามันเป็นอะไรที่มีความสุข
อย่างกระดานหกที่มีหัวท้ายขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้
นั่งกับผู้หญิงเนี่ยผมบอกเลยว่ามันโรแมนติกแล้วมันบอกว่ามีความสุขมาก
จริงแต่ยังไงซะดูให้ดีแล้วกันว่า
กระดานนี่มันหกขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า
ถ้ามันดีไม่จริงระวังจะเป็นอย่างนี้

ยิ่งกว่าหักอีก

เราเป็นยังไงจ๊ะวันนี้เอาสูงอีกไหม
เรียบร้อย
เจ็บนี้อีกนาน
เจ็บนี้ไม่เหลือ
ตามสวนสาธารณะทั่วไปมีก็ไปเล่นเถอะ
มันปลอดภัยกว่ามาทำเองแล้วมันยิ่งไม่มีที่ยึดเหนียวจิตใจ
มันก็ทำให้หัวจิตหัวใจของเรามันแตกกระเด็นเซ็นซ่านแบบนี้ได้เหมือนกัน
อะไรแตก หัวใจแตก
จิตใจและความรู้สึกรวมไปถึงจุดศูนย์ถ่วงของชีวิตของลูกผู้ชายคนหนึ่ง
สำคัญเลย ค่ะ ไม่เข้าใจ มันสำคัญ คุณสองคนอาจจะไม่เข้าใจ แต่ผมเข้าใจอะไรนะ
คุณลองไปเล่นดู มันโรแมนติกนะ ไม่อะ
นี่ความเจ็บมันขึ้นยังไงรู้ป่ะ ขึ้นตาอย่างนี้เวลาโดน ขึ้นไง
ทำไมตาเขียว อย่างนั้นเลยมันจะตาเหล่อื้ออย่างนี้เลย
จริง เหมือนมีประสบการณ์